มาดูเหตุการณ์เพลิงไหม้ร้านขายเต้าหู้ดำที่โพธารามจังหวัดราชบุรี
ซึ่งทำให้พ่อและแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ครับ
ครับ นายสุรพลแสวงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนางพัชราพรแสวงศักดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีเข้าไปเยี่ยมครอบครัวของนางสาวสุพนาถจิตตลีลามหรือว่าน้องตินานะครับ ที่บ้านภายในซอยราษฎรอุทิศเขตเทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรีพร้อมไปมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งครับหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ช่วงกลาง